ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเป็นคุณแม่ที่เพิ่งคลอดลูกมา
ลูกอายุยังไม่ถึงสัปดาห์เลยห้าวันเอง

สุดท้ายเอาลูกไปไว้ท้ายกระบะของรถคันหนึ่ง

ทีนี้พอเจ้าของรถกลับมามาดูท้ายกระบะอ้าว
มีเด็กอยู่มีทารกอยู่
ก็เลยต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยกันอุ้มเด็กส่งโรงพยาบาลค่ะ
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะฮะ คุณผู้ชมดูกระบะสีแดงคันนี้

เหมือนกับห่อผ้าอะไรอยู่อันนั้นคือเด็กอยู่นะคะ
แล้วเขาก็เดินอยู่ท้ายรถกระบะสักพักหนึ่ง
จุดตรงนี้ค่ะมันอยู่ใกล้กับป้ายรถเมย์ที่หน้าโรงพยาบาล
แล้วบางช่วงที่เดินป้วนเปี้ยนมีช็อตนั่งพักด้วยนะ
เหมือนกับกำลังคิดกำลังตัดสินใจกำลังไตร่ตรองกำลังทำใจอะค่ะ
แล้วท้ายที่สุดดูค่ะว่าเธอตัดสินใจทำยังไง
เธอวนอยู่แล้วก็พอคิดได้เนี่ยเธอก็ไปที่ท้ายรถกระบะนั้น
จังหวะนี้นะครับเดี๋ยวก็เอาเด็กไปใส่ไว้ท้ายรถกระบะเลยนะฮะ
ทีนี้ค่ะหลังจากที่เธอเอาเด็กใส่ท้ายเห็นไหมปีนขึ้นไป
แล้วก็เอาวางท้ายรถกระบะแล้วตัวเธอก็เดินหนีหายไปเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดสักช่วงห้าโมงเย็นของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
แล้วคนที่เขาเห็นเหตุการณ์คือนายเจริญสุธิตานุกุล
เป็นคนขับรถตุ๊กเขาอยู่หน้าโรงพยาบาลนั่นแหละ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยเจ้าของรถกระบะนะ
พอเขากลับมาถึงที่รถแล้วเขาก็มาชะโงกดู
เอ้าทำไมมีทารกมานอนร้องอยู่ท้ายรถ
เลยไปเรียกรอปภของโรงพยาบาลบอกเอามาช่วยกันดูหน่อย
และเอาน้องส่งโรงพยาบาล
คือคุณหมอบอกว่าทารกนี้อายุห้าวันเองนะคะ
หลายคนก็เป็นห่วงไงว่าเอ๊ะทิ้งไว้ท้ายรถกระบะ

ตอนนี้ค่ะน้องอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
แล้วตำรวจที่มาตรวจสอบเนี่ยตำรวจสพคหงก็เปิดเผยค่ะ
บอกว่ารู้ตัวแล้วแม่ที่เอาลูกมาทิ้ง
ชื่อเล่นว่าน้ำเป็นชาวอำเภอสะดาวอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ
ทางญาติติดต่อมาหาตำรวจแล้ว
แล้วก็ขอรับเด็กคนนี้ค่ะทารกคนนี้เอากลับไปดูแล
ส่วนเรื่องทางคดีเดี๋ยวจะต้องดำเนินคดีกับแม่
คือนางสาวน้ำข้อหาทอดทิ้งเด็ก
แล้วเดี๋ยวจะเรียกตัวนางสาวน้ำมารับทราบข้อกล่าวหาภายหลังต่อไปนะคะ ครับ